เคยได้ยินคำว่าหนีร้อนไปพึ่งเย็นใช่ไหม

อันนี้หนีร้อนไปพึ่งเย็นแล้วสุดท้ายโดนตามค่ะ
วัดไป แล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไหนเอาวนไปไหนหลวงพี่ เอาหนีมาทางนี้เอามา

มันจะเข้าเซเว่นอย่างเดียว โอ้ โอ้ไปได้ล่ะ เออ อ๋อหมาวัด ปกติเขาชอบมาเข้ามาเลยเหรอคะ อันนี้เป็นหมาวัดครับตาม
ตามหลวงเนรมา แล้วตอนนี้เขาติดใจ เนรไม่ได้เข้าวัดแล้ว อืมเสร็จแน่นอน อ้าวเสร็จแน่นอน

สรุปคือจะให้เรียกหมาวัดหรือหมาเซเว่น

ใช่คือทุกวันนี้มันก็เป็นหมาวัดอยู่นั่นแหละคุณ
แต่เพียงแต่ว่าวัดมันร้อนไง
คุณทุกเซเว่นเขาจะมีเจ้าถิ่นเฝ้าประตู

จะให้วิ่งไล่จับวิ่งไล่กวดก็คงจะไม่ไหว
แต่ว่าคนก็บอกว่าอุ๊ยเอ็นดูดูสิดูสิ

อยู่วัดมันร้อนหนีมานอนตากแอร์หนีร้อนไปพึ่งเย็น